คุณผู้ชมคะในโลกออนไลน์มีคนแชร์คลิปว่ามีผู้ชายคนนึงไปนอนชักดิ้นอยู่ริมถนน
คนก็เป็นห่วงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเล่าข่าวว่ามีคนไปนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนริมถนน
หลายกรณีทั้งติดโควิดสิบเก้าบ้างทั้งคนเร่ร่อนบ้าง
แต่ประเด็นคือคลิปผู้ชายคนนี้อืม
แชร์อยู่หลายคลิปแต่กลายเป็นว่าหน้าตาเขาเหมือนกันเลยทุกคลิป

ดูอยู่ไกลยืนอยู่ห่างแบบนี้
อืมเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะครับแต่มันกลายเป็นว่าเอ๊ะ
มันมีคนไปมองว่าเป็นขบวนการเด็กเลี้ยงแกะ
แสดงละครสร้างภาพแล้วไปแชร์กันในโลกโซเชียลหรือเปล่า ครับ
นางสาวทิพานันสิริชนะนะคะก็ทำงานอยู่ประจำสำนักเลยค่ะ
ที่การนายกรัฐมนตรีอะค่ะก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ
ก็บอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
มันน่าสงสัยว่าเป็นการรับจ้างไปนอนล้มในสถานที่ต่าง
เพื่อถ่ายภาพและส่งคลิปสร้างความตื่นตระหนกในสังคม
ซ้ำเติมวิกฤตหรือเปล่า ใช่ค่ะ รับจ้างเหรอฮะ
ใช้คำว่ารับจ้างไปนอนล้มค่ะเธอบอกว่ามันเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของประชาชน
ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะสมมุติว่าเป็นการรับจ้างไปนอนล้มแล้วก็ถ่ายภาพไปแชร์ในโลกออนไลน์เนี่ย
มันผิดกฎหมายนะ ผิดทั้งขบวนการนะ ทั้งคนรับจ้างคนว่าจ้าง
คนเอาไปโพสต์นะมันผิดกฎหมายหลายข้อเลย
อาจจะแบบถึงขั้นจำคุกโดนปลงโดนปรับอะไรด้วยครับ
ก็เลยเธอบอกว่าขอฝากไปถึงกลุ่มขบวนการเด็กเลี้ยงแกะ ให้เลิกการกระทำแบบนี้
เพราะในช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าแบบนี้เนี่ยอย่าไปสร้างข่าวเท็จข่าวปลอม
ลักษณะประมาณนี้นะคะ ครับ คือประมาณว่ามีกลุ่ม
กลุ่มที่จะให้คนไปนอนแบบนี้ให้มันดูน่ากลัว
ใช่บอกว่าเป็นการแบบรับจ้างแบบไปนอนอยู่ข้างทางถ่ายภาพแล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์
ครับ ทางด้านตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับกรณีนี้นะครับชาย
คนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ไปนอนอยู่เนี่ยคือคนเมา ตอนที่ไปตรวจสอบคือพูดจาไม่รู้เรื่อง
ทิ้งตัวลงนอนชักเกร็งอยู่ที่ถนน ทางกู้ชีพเอราวัณเนี่ยก็มาช่วยนำตัวผู้ชายคนนี้ไปพักใต้สะพานลอย
ตรวจปริมาณออกซิเจนปกติดีตรวจโควิดไม่ติด ที่ไปนอนอย่างนั้นคือเมา
จะไปพิสูจน์ทราบต่อว่า ข้อมูลที่ทางฝั่งของ
คุณทิพานันนะฮะซึ่งเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ย
บอกว่ามันอาจจะเป็นลักษณะการรับจ้างนะแล้วก็ไปนอนแล้วก็เอาข้อมูลบิดเบือนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ย

ถ้าเป็นเรื่องจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพิสูจน์ทราบนะครับ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อไปเพราะถือว่าทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตนกแล้วก็สับสนนะครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทางตำรวจก็ออกมาบอก
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย ก็โพสต์นะฮะบอกว่า
ไปเอาความคิดมาจากไหนที่บอกว่าภาพคลิปคนล้มนอนชักตามที่ต่าง
แสดงถ่ายคลิปส่งต่องาน คือข่าวพวกนี้เนี่ย บางทีมันก็มีเกิดขึ้น
หลายกรณีมีเกิดขึ้นทุกวันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง
ยังไม่เคยมีข่าวเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือชาวบ้านที่ไหนไปเจอคนที่มาทำ
การแสดง เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเป็นการจัดฉากเนี่ยก็ต้องไปเอาหลักฐานมา
แสดงกับสังคม จะได้ดำเนินคดีกับคนที่ไปแสดงไปรับจ้างอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะคือเรื่องนี้นะคะทีมข่าวของเราตรวจสอบให้แล้วนะคะ ข้อมูลก็ตรงกับที่ ครับ
ตำรวจบอกว่าผู้ชายในคลิปอะค่ะคือคนเมาค่ะครับชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้
ข้อมูลตรงกันว่าเป็นคนเมาแล้วเวลาเมาทีไรเนี่ยชอบล้มตัวลงนอนบนพื้น
แล้วก็ชักดิ้นแบบนั้นนะคะสรุปว่าเป็นคนเมานะไม่ได้ติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกเมาบ่อย ใช่ค่ะแล้วก็ไปอย่างเงี้ยหลายที่หลายจุดค่ะ
คือเมาเมาเมาแล้วก็ไปล้มนอนอย่างเงี้ย แต่ตำรวจท่านบอกอ่า
เดี๋ยวก็จะไปตรวจสอบตามที่ฝ่ายการเมืองเขาท้วงติงมาแล้วกัน
สงสัยมาก็เดี๋ยวตรวจสอบ สงสัยมาว่ามีคนมาจ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ